หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุวูบเสียชีวิตภายในรถเก่งเลยนะคะ
คือกำลังอยู่ในเกียร์แบบเกียร์ดีพร้อมเดินหน้า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำให้รถติดยาวสามกิโลเมตรเลยค่ะ
เพราะว่ามีรถคันนี้อยู่บนถนนรังสิตนครนายกขาออกคลองสามช่องขวาสุด
อยู่หน้าร้านบ้านกรองน้ำคลองสามที่อำเภอธัญบุรีปฐุมธานีนะคะ
พอเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าในรถมีร่างของนายศักดากิติยาสวัสดิ์อายุ สี่สิบเก้า ปี
ก็อยู่ในลักษณะที่คอพับ
ขาซ้ายเนี่ยนะคะ พับขึ้นมาบนเบาะที่นั่ง คือนั่งอยู่ในที่คนขับแต่เหมือนกับขาขวาเนี่ย กำลังเหยียบกดที่แป้นเบรกอยู่ แค่ขาเดียว ส่วนขาซ้ายพับขึ้นมาบนเบาะ
นายไกรลาศเศรษฐีมณีรัฐเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็บอกนะคะ
บอกว่าได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่าให้มาตรวจสอบตรงนี้หน่อย
เพราะว่ามีรถจอดอยู่กลางถนนเลยแล้วคนที่ขับรถก็อยู่ในรถด้วย
แต่ว่าพยายามเรียกแล้วไม่ตอบ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยเดินทางมาตรวจสอบ
เห็นว่ารถสตาร์ทเครื่องอยู่เลยนะคะเกียร์มองไปเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งดี
ลักษณะคือพร้อมเดินหน้าแต่ว่าขาของผู้ขับขี่อยู่ที่แป้นเบรก
ก็เลยเมื่อกี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะตัดสินใจทุบกระจกหลัง
เพื่อที่จะเปิดประตูแล้วก็เข้าไปช่วยแต่พอทุบกระจกเข้าไปแล้ว
อ้าว คนที่ขับรถอยู่เนี่ยเสียชีวิตคนที่ขับรถเสียชีวิตแล้วนะคะ
ดับเครื่องแล้วก็ประสานให้ตำรวจมาตรวจสอบ
อย่างที่บอกค่ะพอมีเหตุการณ์นี้เหมือนกับรถจอดอยู่กลางถนนแบบนี้
รถก็ติดยาวสามกิโลเมตรเลยนะคะซึ่งหลังจากนั้นภรรยาของผู้ตายเนี่ย
ก็เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวน แล้วก็บอกค่ะบอกว่าสามีเป็นพนักงานขับรถของบริษัทซ่อมเครื่องปริ้น
ย่านคลองสี่ธัญบุรี ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยสามีก็กำลังจะกลับเข้าไปออฟฟิศ
หลังจากที่ส่งสินค้าให้กับลูกค้าแถวรังสิตเรียบร้อยแล้ว
แต่สามีเนี่ยมาวูบแล้วก็เสียชีวิตโดยที่สามีไม่มีโรคประจำตัวนะคะ
เพื่อที่จะหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปด้วยค่ะ